ปกติลอยกระทงเนี่ยเขาจะชอบอธิษฐานใช่ไหมคะบอกว่าขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต

อันนี้ลอยกระทงจบไม่รู้ว่าเรียกแต่สิ่งไม่ดีเข้าหาชีวิตกันหรือเปล่าสองกลุ่มนี้
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยลอยกระทงเสร็จปุ๊บเขายังจับกลุ่มรวมตัวเปิดเพลงฟังกันอยู่

ที่อยู่ไม่ไกลกันมากแล้วกลุ่มนั้นเนี่ยเขามีตำรวจนอกเครื่องแบบอยู่ด้วย
มีการท้าทายการชกต่อยกันสุดท้ายตำรวจนอกเครื่องแบบคนนั้นอะ

โชคดีมากนะกระสุนด้านค่ะ
อยู่ยักษ์ ไออยู่ยักษ์อยู่
เร็วเลย
คือตำรวจเนี่ยต้องมีปืนเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้เวลาจับผู้ร้ายหรือว่าเหตุขับขันใช่ไหมคะ

เวลาตำรวจเมาแล้วทำแบบนี้เนี่ยคือมันจะยังไงอะในฐานะประชาชนเนี่ยมันจะต้องรู้สึกยังไงอะ
เขาชักปืนขึ้นมาแบบขึ้นนกแล้วลั่นไกลแบบไม่ลังเลนะแต่โชคดีที่กระสุนมันด้านนี่แหละ
คลิปนี้มีคนใช้มือถือถ่ายเอาไว้นะคะ เป็นกลุ่มสองกลุ่มอะ เหมือนกับมีปากเสียงกันนะคะ
คนที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบคือคนที่ใส่เสื้อสีแดงที่โวยวายเสียงดังนั่นแหละ
บอกว่าสังกัดสพแห่งหนึ่งในอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ
อยู่กับผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อน
ก็ตะโกนเคลียร์กันท้าทายกัน
แล้วปรากฏว่าฝ่ายตำรวจถูกจับทุ่มลงพื้น
พอสู้ไม่ได้ก็เลยชักปืนออกมาขู่
มีคนรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นเสื้อดำมาห้าม
แต่ตำรวจคนนี้ก็เอาปืนจ่อยิงเลย
แต่อย่างที่บอกว่ากระสุนมันด้านก็เลยไม่มีคนเจ็บนะคะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะ นายวรวุฒิคนที่ถูกปืนจ่อยิงอะชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุเลยบอกว่า
เช้ามืดอะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคนที่เขารู้จักมานั่งเปิดเพลงอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ ส่วนอีกกลุ่มเนี่ยนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเป็นผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้ชายน่ะเป็นตำรวจแต่ก็มีอาการเมา
แล้วก็ส่งเสียงดังโวยวาย อีกฝ่ายนึงก็เปิดเพลงดังเหมือนกันอะก็น่าจะเมาทั้งคู่นั่นแหละ ก็ตะโกนเหมือนแบบตะโกนด่ากันไปด่ากันมาฝั่งตรงข้ามถนนนะพี่อุ๋ยท้าทายกันอะแล้วกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบกว่าคนอะก็ข้ามมาหาฝ่ายตำรวจ
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เข้ามาช่วยห้ามแล้ว
แต่ก็ถูกไล่ยิงด้วยเขาก็เลยต้องวิ่งหนีตายเหมือนกัน
นายวรวุฒิบอกเขาจะไม่ยอมความเด็ดขาด
และจะแจ้งความที่สพนสูงด้วย
ช่วงบ่ายเห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่สองฝ่ายขอให้ไกลเกลี่ยกันก่อน
ภายในสองวันถ้ายังคุยไม่ลงตัวจริงจะแจ้งความ
ก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ
โวยวายแล้วก็เดินเดินมาหาพวกผม เขาจะต่อย พี่ผมพี่ชาย คนหนึ่งครับ ผมก็ดึงเขา เขาก็สู้เวียงสู้ ครับ อ๋อดึงดึงเขา อ่า

เขาควักปืน อืม อ๋อขึ้นมาลักษณะขึ้นขึ้นลำ ลำมาแล้ว ทีนี้ปืนมันไม่ออก มีพระ

ดีใจครับโชคดีมากเลยครับ

เข้าห้ามด้วยเพราะไม่อยากให้มีเรื่องกัน
ก็ยอมรับแหละว่ากลุ่มเพื่อนเธอเป็นฝ่ายเริ่มเข้าไปหาเรื่องไปทำร้ายเขาก่อน
แต่ก็เป็นเพราะว่าอีกฝ่ายมาท้าทายว่าบอก

ก็เลยมีเรื่องกันนี่แหละค่ะตามภาษาคนเมาอะ

ตะโกนมาบอกว่าบักไหนเก่ง มึงบ้านไหน
แล้วเขาก็เลยเข้าไปคุยกัน
แล้วทีนี้ก็พี่เขาอันบอกว่าอะไรนี่แหละ
แล้วทีนี้เขาไม่ยอมทางพวกหนูก็เลยตีเขาก่อน
แต่ว่าไม่ได้ตีแรงค่ะทุ่มเขาลงพื้นเฉย
แล้วทีนี้ก็เขาก็หลุดไปแล้วเขาก็ชักปืน
วิ่งไปชักปืนออกมา ก็ไปตีเขาก่อนถึงจะไม่ได้ตี
แรงแต่ก็ตีจนเขาล้มแล้วไปกันยี่สิบคน มันต้องแยกเป็นเรื่องๆไปนั่นแหละแต่ว่า เอาเจ้าหน้าที่พกปืนแล้วมาทำแบบนี้ แต่เรื่องปืนเนี่ยแหละใช่ไหม
เพราะอาการมืนเมามันก็ต้องดูเหมือนกันนะคะ ทุกผู้ชมครับ